ช่วงแม่ป่วยช่วงช่วงที่ตั๊กโกนหัวบวชเนี่ย
เป็นช่วงที่ตั๊กตกต่ำที่สุดแล้ว
เพราะว่า ตั๊กกำลังจะเสียมิตรมิตรภาพ
แล้วก็กัลยาณิมิตรแล้วก็แม่ไปในคนเดียวกัน
คุณบุญชัยไม่เคยทำอะไรให้ตั๊กต้องรู้สึกแย่ไปกว่านั้นเลย
ไม่เคยมีอะไรเข้ามาในหูว่าเขาไปไหน
ไปเที่ยวไปหาผู้หญิงมีผู้หญิงอยู่กับเขา
มีภาพหลุดมา ไม่มีเลย

จะไม่ให้ตักรักผู้ชายคนนี้หรอ

แต่เพราะเอิญว่าเขาดันเพอร์เฟคมีทรัพย์
คนก็เลยตีความไปอีกแบบ
แต่เขาไม่เคยเห็นในมุมนั้น

ผู้หญิงบางทีไม่ต้องไม่ต้องอ้วนหรอก

ไม่ใช่ว่าเขามีแต่เงิน
ตั๊กไม่เชื่อหรอกว่าจะอยู่ด้วยกันโดย

สมมุติวันนี้คุณบุญชัยไม่มีเงินเลย
กลายเป็นบุญชัยเบญจรงคกุล
ที่เป็นพนักงานออฟฟิศทั่วไปนะคะ
ยังรักเขาอยู่ไหม?